รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กำชับให้เจ้าหน้าที่เอ็กซาเรย์ทุกพื้นที่นะคะ
ไม่ให้มีกลุ่มผู้มีอิทธิพลใช้อำนาจเหนือกฎหมาย
และได้สั่งกำชับให้มีการจับตาแก่นำทั้งสองฝั่ง
ในพื้นที่ภาคอีสานไม่ให้ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองค่ะ
พร้อมด้วยพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ประชุมมอบนโยบายรักษาความสงบเรียบร้อย
ให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง

ที่ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชศรีมา

และต้องไม่ใช้ความรุนแรงในพื้นที่
และร่วมกันเอ็กซาเรย์ไม่ให้มีกลุ่มอิทธิพล
ใช้อาวุธสงครามหรือมีอำนาจเหนือกฎหมายโดยเด็ดขาด
พร้อมกำชับนะคะให้ตำรวจเร่งติดตามจับกุมบุคคล
ที่ถูกออกหมายจับมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
พลเอกประวิทย์ยังมอบหมายให้ผู้บัญชาการตำรวจทุกระดับ

ดูแลการใช้กฎหมายให้ถูกต้องไม่สร้างความเหลื่อมล้ำ
และสั่งให้ฝ่ายความมั่นคงทั้งตำรวจและทหาร
ต้องสร้างความปรองดองเกิดขึ้นให้ได้
และต้องปรองดองในหมู่ทหารตำรวจแบบพี่กับน้องให้เกิดขึ้นก่อน
พร้อมย้ำว่าสำหรับผู้บัญชาการในระดับบน
ไม่มีเรื่องขัดแย้งอะไรกันค่ะ